ดูที่จังหวัดระยองบ้างนะคะผัวเก่าหึงโหดเห็นภาพบาดตาค่ะ
ขณะที่อดีตคนรักนั่งซ้อนท้ายหนุ่มใหม่ออกมาจากแคมป์ก่อสร้าง
ก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามแล้วก็สบโอกาสถีบรถจนอดีตภรรยา
และมือที่สามเนี่ยล้มลงจากนั้นยังไม่พอนะคะ
ยังใช้มีดทำครัวที่พกติดตัวมาแทงใส่จนสี่แผล
ชายมือที่สามเนี่ยนอนจมกองเลือดเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ

ภาพวงจรปิดเห็นนาทีที่นายรัติพงศ์ตามะผู้เสียชีวิต
กำลังขี่รถจักรยานยนต์พานางสาวจิตกัญญาออกจากแคมป์งานก่อสร้าง
ก่อนถูกในเก้งแซ่เฮ้ออดีตสามีขี่จักรยานยนต์ตามมาประกบ
ถีบรถล้มลงฝุ่นตลบฟุ้งไปทั่วบริเวณบนถนนสายโขดหินเขาไผ่
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง จากนั้นเข้าไปชกต่อยกันชุลมุน
ก่อนในเก้งจะนำมีดที่พกมาแทงนายรัติพงศ์ที่ราวนมขวา
กลางอกใต้สะดือและไหล่ด้านหลังรวมสี่แผล
จนเสียชีวิตขาดที่และขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนนางสาวจิตกัญญาบาดเจ็บ ขณะนางสมยศคนดูแลที่พักคนงานยอมรับว่า
สลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่านายเก้งจะใจร้อนขนาดนี้
เมื่อย้อนกลับไปหนึ่งปีที่ผ่านมาขณะทำงานในจังหวัดนครราชศรีมา
ในเก้งได้อยู่อาศัยกับนางสาวจิตกัญญาฉันสามีภรรยา
แต่เมื่อย้ายมาทำงานที่จังหวัดระยองพบว่าทั้งคู่แยกกันอยู่
และนางสาวจิตกัญญาได้คบหาชายคนใหม่แล้วซึ่งเธอเชื่อว่าในเก้งคงเหลืออดและรับไม่ได้ที่เสียคนรักจึงเป็นชนวนให้ก่อเหตุ แต่ก่อนตอนอยู่สระบุรีนี่เขาเขาอยู่ชั้นผัวเมียแต่พอทะเลาะกัน ก็แยกห้องกันอยู่ทีนี้ก็
ผู้หญิงก็ไปมีคนใหม่ แล้วก็เลิกกันไปแล้ว แต่ก็พอมาอยู่อยู่สองพอป้าย้ายมานี่ป้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ก็ได้ยินว่าผู้หญิงก็มีคนใหม่อีกคนนี้ก็อยู่มันยังไม่ได้
ไปทำงานพอมันรู้ว่า แฟนมันอาจจะไปกับคนใหม่มันก็เลยตามไป จะตามไปก่อเหตุ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนภูทรมาพตาพุธ
เร่งแกะรอยคนร้ายกระทั่งทราบว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง
ก่อนติดตามจับกลุ่มได้เพียงข้ามคืน
ที่บริเวณถนนสุขุมวิทซอยหนึ่งตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยอง
ตรวจค้นพบมีดเหล็กสีดำยาวสิบสองนิ้วที่ใช้ก่อเหตุ

โดยผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะโกรธแค้นที่ผู้ตายแอบมาชอบภรรยาของตัวเอง
ซึ่งเขาอยู่กินกับภรรยามาประมาณสามปี
และเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจับได้ว่า

ผู้ตายมาหาภรรยาที่แคมป์พักคนงาน

ตาจึงโมโหสุดขีดขี่จักรยานยนต์ตามไปประกบถีบรถของผู้ตายล้มแต่ผู้ตายถือมีดทำครัวเข้ามาหาเขาจึงหยิบมีดใต้เบาะรถเข้า
ไปกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต โมโหครับบันดาลโทสะ เรารู้จักกับผู้ตายมานานหรือยังฮะ ไม่ได้รู้หรอกครับไม่รู้จักแล้ว
เห็นว่าก่อนที่จะมีเรื่องกันนี่ก็คือ
ช่วงวันก่อนก็คือทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ทะเลาะกันมาก่อนครับทะเลาะสองสามคำนะครับ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนร่างของนายรัติพงศ์ผู้เสียชีวิตตอนนี้
ศพอยู่ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมาบตาพุธ
ซึ่งอยู่ระหว่างรอญาติติดต่อขอรับศพ
นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน